ที่ครอบครัวของคุณแม่ลำดวนจากจังหวัดสุพรรณบุรี
จะสามารถคว้าเงินรางวัลไปต่อลมหายใจให้กับลูกสาวที่เขารักและห่วงอยู่ในขณะนี้ได้มากน้อยเท่าไหร่กับการตอบคำถามสี่

ถ้าตอบถูก๓ข้อรับ๑๐๐๐๐๐๐บาท

หมื่นบาท

ถ้าตอบ

ท

ว่า คุณกบเกิดวัน

คำตอบที่

ครับคุณยาย

ซึ่งตรงกับวันพระฤหัสสบดีนะครับ

เพราะฉะนั้นรับเงินทุนไปต่อชีวิตในตอนนี้
มาฟังข้อที่สองต่อเลยดีกว่าไหมครับ

ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมขอเลือก

วิธีล้างไส้เพื่อทำไส้กรอกอีสาน
สิ่งที่นำมาทาและขยำ
เพื่อกำจัดกลิ่นคาวคืออะไร

คุณพ่อสนอเลือกตอบตัวเลือกที่๒

ถ้าถูกข้อนี้คือหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือแป้งมันนะครับ
จริงแล้วใช้ได้สองแป้งด้วยกันนะฮะ
ก็คือแป้งมันแล้วก็แป้งสาลี

เพราะฉะนั้นรับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
มาฟังเฉลยข้อต่อไปเลยดีกว่านะครับ

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง อำเภออูทองครับ
ซึ่งคำถามเรื่องนี้มีอยู่ว่า
อำเภออูทองมีชื่อเก่าว่าอำเภออะไร

คุณแม่รำดวนเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
เท้าอู่ทองซึ่งเป็นคำตอบที่

ไม่เป็นไร

ตัวเลือกที่สี่จราเข้สาม

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
อุทยานมังกรสวรรค์ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้มีอยู่ว่า
พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกร
เสียค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่

ถูก
ถูกข้อนี้คือยังได้เงินแสนกลับบ้านนะครับ
ถูกไม่ถูกลูกโซดา ถูกไหมลูกถูกไหมลูกถูกไหม ผิดนะครับ
เข้าชมของชาวไทยนี่นะครับผู้ใหญ่ก็คือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
แล้วก็เด็กนี่ก็คือ๑๔๙บาท
แต่ชาวต่างชาติผู้ใหญ่นี่คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แล้วก็เด็กนี่ก็คือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท

ตอนนี้นะครับครอบครัวของคุณแม่ลำดวนจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ได้ทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
หนึ่งหมื่นบาทนี้เดี๋ยวทางรายการนี้มีค่ารถค่าเดินทางค่าอาหารให้นะครับ
แล้วก็ค่าเสียเวลาที่มาในรายการของเราด้วยนะครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินรางวัลที่ได้นี้
หวังพึ่งทานน้ำใจจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วล่ะ
เพราะว่าครอบครัวตอนนี้ก็เริ่มเป็นหนี้เป็นสินแล้ว
อีกอย่างหนึ่งตอนนี้หนี้บ้านก็ยังไม่ได้จ่าย

คือมันมีหนี้รถลาก็ไปหมดแล้วนะครับสำหรับบ้านนี้
ที่มาในรายการเกมต่อชีวิตของเราก็หวัง
จะได้เงินทุนไปต่อลมหายใจของน้องกัน

ตรงนี้ได้บุญได้กุศลแน่นอนนะครับ
ละนิดละหน่อยก็ยังดีนะครับช่วยเหลือกัน
ผมขออนุโมทนาบุญไว้ล่วงหน้านะครับ
แม่จ๋า หนูขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะ
คุณยายด้วย วันข้างหน้าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
คนเราไม่มีใครที่จะสามารถอยู่ได้ค้ำฟ้า
แม่ก็ต้องอยู่กับเขาให้มีความสุขมากที่สุด
นะจ๊ะแม่ ต้องเข้มแข็งนะครับ พ่อด้วยนะครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ครอบครัวของป้าลำดวน

เกมต่อชีวิตเพื่อจะนำเงินไปรักษาน้องกบ
ลูกสาวที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
ให้ได้อยู่กับครอบครัวให้นานที่สุด
และในวันที่ออกอากาศวันนี้นะครับ
กบได้จากคนที่เธอรักไปอย่างสงบแล้ว
ซึ่งเงินรางวัลครอบครัวของป้าลำดวน

จนถึงช่วงสุดท้ายของชีวิต
น้องกบจากไปอย่างสงบ

ตามเจตนารมณ์ของพ่อแม่

จะเป็นการต่อชีวิตได้เพียงแค่ช่วงเวลาสั้น
แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มีค่า
ที่ครอบครัวศรีพานทองจะจดจำตลอดไป
ทางรายการเกมต่อชีวิตขอแสดงความเสียใจ
และอะไรกับการจากไปของน้องกบด้วยครับ
เราไปร่วมกันส่งน้องกบเป็นครั้งสุดท้ายด้วยกันนะครับ
นานเหลือเกิน ที่ต้องเดินบนทางเงียบเหงา จบไปแล้วคำว่าเรา ในใจก็รู้
ลืมไม่เคยคิดลืม ก็ยังรักยังคิดถึงเธออยู่
ทุกลมหายใจ
ทุกครั้งที่หายใจ

กี่พรุ่งนี้เธอก็ไม่กลับมา
แต่ชีวิต ฉันยังกอดเธอไว้ พรุ่งนี้อะไรมากมาย
เปลี่ยนไป ฉันเข้าใจ มันต้องเป็นไปตามวันเวลา
แต่เวลา แต่เวลา ไม่เคยพาเธอไปจากใจฉัน
แม้เราไม่ได้พบกัน แต่ใจฉันยังมองเห็นเธอ
เธอยังยิ้มเสียงยังหวานอยู่ในใจของฉันเสมอ
จะมีสักวันไหมเธอ ที่เธอจะรู้ว่าฉันยังเหมือนเดิม
นานยิ่งนานเท่าไร เรื่องของเรายิ่งไกลเกินหวัง
ไม่เหลือแม้ฝันลางลา
งให้พอได้ฝัน
เธอคงได้พบคน
ที่เธอรักเอาไว้ดูแลกัน
ที่มันเป็นไป
ก็ให้มันเป็นไป
พรุ่งนี้กี่พรุ่งนี้เธอก็ไม่กลับมา
แต่ชีวิต ฉันยังกอดเธอไว้
พรุ่งนี้อะไรมากมายก็ต้องเปลี่ยนไป
ฉันเข้าใจ มันต้องเป็นไปตามวันเวลา

แม่ลูกสองคน
ขอส่งดวงวิญญาณหนู

เลิกเจ็บเลิกปวดสักที

หมด ทุกข์หมดโศกจากบ่วงกรรมตรงนี้
ก็สั่งเขาครั้งสุดท้ายว่า
อยู่ในดวงใจของครอบครัวของเราตลอดไป
ธอไว้
นี้อะไรมากมายก็ต้องเปลี่ยนไป
ฉันเข้าใจ มันต้องเป็นไปตามวันเวลา
ถึงแม้ในวันนี้น้องกบจะจากไปแล้ว
แต่ครอบครัวก็ยังต้องต่อสู้ต่อไป
เพราะนอกจากหนี้สินที่กู้ยืมมาเพื่อรักษาน้องกบ ลูกสาวคนเดียวของครอบครัว
ก็ยังมีเด็กน้อยที่เป็นลูกของกบอีกสองคน
ที่ในวันนี้นะครับกำพร้าทั้งพ่อและแม่
ซึ่งครอบครัวศรีพานทองจะต้องช่วยดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ผมและรายการเกมต่อชีวิตขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของป้าลำดวน
และเชื่อว่ากบจะมองลงมาจากบนฟากฟ้า
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวที่เธอรักเช่นเดียวกันครับ